วันหยุดนี้เนี่ยนะครับหลายครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วไทยนะครับ
สภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงครับในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนและอุขึ้นทุกทีทุกทีนะครับ
เราจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับก็ต้องเตรียมตัวกันหน่อย
แต่ว่าบริเวณทางตอนบนอย่างภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในช่วงเช้าค่ำนะครับ
อากาศยังคงเย็นแต่ว่าตอนบ่ายนั้นอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
อุณหภูมิแตกต่างกันระหว่างวันแบบนี้อาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยกันได้นะครับ
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่ากระแสลมเริ่มมีการเปลี่ยนทิศทางเพื่อที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นกระแสลมที่หอบความเย็นมาจากบริเวณทางตอนบน
แต่ว่าตอนนี้เป็นกระแสลมที่พัดมาจากบริเวณทางตอนล่างแล้วก็บริเวณทางฝั่งตะวันออกนะครับ
เอาไอน้ำเอาความชื้นต่างเข้ามาในพื้นที่บริเวณตอนกลางของประเทศไทยก็จะทำให้อากาศร้อนขึ้น
มาดูกันหน่อยนะครับภาพรวมหลังจากนี้เป็นอย่างไรอากาศหนาวลมเย็นจะมาอีกหรือเปล่า

หลังจากนี้เนี่ยนะครับพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เนี่ยนะครับอากาศเย็นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และที่สำคัญอากาศร้อนในตอนกลางวันโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่นะครับ
ส่วนในบริเวณภาคอีสานนะครับช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ต้องระวังหน่อยนะครับ
มีอากาศเย็นตอนเช้าอากาศร้อนในตอนกลางวันเช่นเดียวกัน
ฝนก็มีโอกาสเจอนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนล่าง ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
ภาคกลางครับช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ครับอากาศร้อนในตอนกลางวัน
ฝนฟ้าขนองก็มีโอกาสเกิดขึ้นร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกันครับ
ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับพบว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับ
โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณทางตอนล่าง
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยใครจะไปเที่ยวครับ
ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
แล้วก็ตกหนักบางแห่งด้วยทะเลคลื่นสูงประมาณสองเมตรครับ

ช่วงสัปดาห์หน้าโอกาสการเกิดฝนก็มีเช่นเดียวกันนะครับ
อยู่ที่ประมาณ๑๒๐๓๐ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งครับ
คลื่นประมาณสองเมตรนะครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
ในช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับ
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองนะครับ
เฉพาะช่วงเย็นหลังจาก๒๒เป็นต้นไปก็มีลุ้นว่าอากาศจะเย็นลงอีกนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ